นี้มีเตะนัดกลางสัปดาห์ของฟุตบอลโตต้าไทยลีกหนึ่งครับ
ซึ่งมีโปรแกรมแข่งขันครบทุกคู่ครับ
นัดที่หกครับของไทยลีกหนึ่งบุรีรำจ่าฝูงแล้วก็แชมป์เก่า
จะเปิดบ้านพบกับเชียงรายเวลาหนึ่งทุ่มครับ
โดยประสาทสายฟ้าเกมล่าสุดชนะสมุทรปราการซิตี้ไป สามสอง
ความพร้อมในเกมนี้โบซิด้าบันโดวิชหมดสิทธิ์ใช้งานรัฐนากร
แล้วก็พันศาเหมิบูลที่มีอาการบาดเจ็บ
เพียงสองคนเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ฟิตสมบูรณ์
ตำแหน่งอื่นพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสลักหายประโคนสุประชัยใจเด็ด
เรโดจูเนียที่ยิงสองประตูในเกมล่าสุด
ส่วนความพร้อมของเชียงรายที่เวลานี้ครับอยู่อันดับสิบสาม
ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเมืองทองไปสองต่อสามนะครับในเกมลีก
สภาพทีมก็จะยังไม่มีสารานนท์อนุอินแล้วก็ปียพลผานิชกุล
ที่มีอาการบาดเจ็บส่วนเกมลุกก็ฝากความหวังไว้ที่ตัวต่างชาติ
ทั้งวิเลียเอดิเก้แล้วก็บิลโรซิมาครับ โปรแกรมที่เหลืออีกเจ็ดคู่นะครับ
ดูกันหน่อย สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสุพรรณบุรีครับพบกับเชียงใหม่การท่าเรือเจอกับตราด
แล้วก็หกโมงเย็นนะครับมีพีทีทีระยองเจอกับสุโขทัยหนึ่งทุ่มสมุทรปราการซิตี้
เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีแบงคอกยูเนเต็ดพบกับชนบุรี
แล้วก็สองทุ่มเมืองทองยูเนเต็ดครับพบกับชัยนาฏ ส่วนทาง บี จี นะครับ
พีทีประจวบขออภัยจะพบกับนครราชศรีมานะครับเมืองทองเนี่ยโปรแกรมเนี่ย
ตามข่าวเนี่ยบุกไปเยือนทางชัยนาธนะครับเพราะว่าสนามของเมืองทองเนี่ย
ก็ติดกิจกรรมนะก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับทำให้เปลี่ยนโปรแกรมบุกไปเยือนชัยนาฏก่อนนะครับ
อดีตกุญสือทีมชาติไทยที่บอร์ดบริหาร ของเมืองทองเนี่ยอยู่ในข่ายพิจารณาที่จะดึงมาคุมทีมกิเลนพยอง
เรื่องนี้ครับอดีตกองหน้าทีมชาติไทยนะครับบอกว่ายังไม่เคยได้รับการติดต่อแต่อย่างใด
แล้วก็เวลานี้ตัวเขาเองมีความสุขในการสอนบอลให้กับเยาวชนกับมูลนิธิที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมา
จึงยังไม่ได้คิดในเรื่องของการกลับมาคุมสโมสรแต่อย่างใดครับ